สามเณรสุดทนพฤติกรรมของ พระอาจารย์วัดดังกลางเมืองน่าน
สามเณรบอกว่าจะทนได้ยังไงล่ะพี่นักข่าว
ถูกล่วงละเมิดทางเพศมานานกว่าสองปี
ล่าสุดนะครับตำรวจออกหมายจับพระอาจารย์ผู้ก่อเหตุแล้วครับ
ผู้หญิงแล้วก็สามเณรเป็นแม่ลูกกันครับ
ไปตามคดีฮะจะแจ้งเอาผิดให้ได้เลย
อาจารย์วัดแห่งหนึ่งใจกลางเมืองน่านเลย
ล่วงละเมิดทางเพศสามเณรมานานกว่าสองปีแล้ว

ก็เลยโทรไปถามกระทั่งรู้ความจริงว่าลูกตกเป็นผู้เสียหายในคดีทางเพศครับ
ผู้เสียหายระบุว่าตอนแรกก็จำวัดอยู่ที่กุฏิรวม
แล้วพระอาจารย์ก็ให้ย้ายไปอยู่ที่กุฏิเดียวกัน
ช่วงแรกก็ไม่มีการล่วงเกินใดๆแต่พอนานวันเข้านานวันเข้า นะฮะจับแก้ม หอมแก้ม จนถึงจับของลับครับ
แล้วจนถึงขั้นล่วงละเมิดมาตลอดช่วงสองปี ครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองฮะ
นอกจากนี้ครับผู้ก่อเหตุแม้จะเป็นพระแต่ท่านยังมีพฤติกรรมก็คือหนึ่ง
ฉันนอกเวลา สอง ดื่มเหล้า นะครับสามอยู่กับเนรในห้องส่วนตัว
คาดว่าไม่ได้มีผู้เสียหายคนเดียวนี้หรอกก่อนหน้านี้เคยตัดสินใจเข้าแจ้งความหลายครั้ง
แล้วก็ร้องขอให้พระรุ่นพี่เนี่ยช่วยพาไปเจอตำรวจหน่อยแต่ทุกคนไม่มีใครกล้าครับ
เพราะกลัวอิทธิพลนะฮะกลัวอิทธิพลทางสงฆ์จะจับศึก
ขณะเดียวกันเนรบางรูปเนี่ยนะครับจำใจต้องทนอยู่ที่วัดนี้ต่อไป
คล่องใจว่าทำไมพระถึงมีเงินมากขนาดนี้ นะฮะ

จะดำเนินคดีถึงที่สุดครับแม่บอก
เขาก็พยายามส่งคนมาเจรจาต่อรอง
เพื่อให้คุณแม่รับเงิน

ทางที่หนึ่งคือรับเงิน

แล้วก็ต้องพาลูกออกจากพื้นที่ไป
เหมือนคนก่อนก่อนคนอื่นอื่น
แต่ว่าเรามีเรามีอันนี้เรามีข้อมูลของเขาแล้ว
ทางที่สองคือดำเนินคดีแต่ห้าม

ครั้งที่สองดำเนินคดีแต่ไม่ได้เงิน

พยายามพูดกล่อมคุณแม่ให้คุณแม่รับเงิน
ส่วนข้อสงสัยเรื่องเงินเก็บของพระ
เนี่ยฮะถูกเปิดเผยด้วยคลิปเสียง

ปัจจัยที่ชาวบ้านถวายให้พระ

ตำรวจยื่นสารขออนุมัติหมายจับพระประหลัดธเนธนะครับ

ในสองข้อหาคือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและกระทำ

คาดว่าน่าจะไหวตัวหนีไปแล้วล่ะ

กว่าล้านบาทไปด้วยครับคุณผู้ชม